กลับมาในช่วงนี้นะครับผมขอแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นไปตักข้าวสวยร้อนมาวางเอาไว้
หรือถ้าหากใครมีข้าวเหนียวเตรียมเอาไว้เลย หรือว่าจะวาดรูปปลาแบบนี้ก็ได้นะคะ
ปลาอะไร ทำไมคะ ปลาแล้วก็ผูกเอาไว้ แล้วก็ทานข้าวเปล่าไป
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นอ๋อมันเพิ่งต้นเดือนเนอะใช่
เพราะว่าในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารอร่อยดี
เรื่องราวของไส้อัวคุณผู้ชมยังไม่จบนะครับยังจำกันได้ไหม
คุณผู้ชมที่ส่งไส้อัวมาให้กับเราได้รับประทานกันอย่างอร็ดอร่อย ค่ะอืม ค่ะ
มาครั้งนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทานไส้อัวอีกที่หนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ
แต่เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับร้านนี้ก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน
แล้วเขาบอกว่าอร่อยสุดยอดด้วย ไส้อัวบ้านอิดอ่า เออ
เขามีจุดเด่นอย่างไรไปดูกัน เหมือนกัน
ดูหน้าตามันสิ ใครมีข้าวเหนียวร้อนๆมีผักสดมีอ่า
น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู เอาเป็นว่า มีซ่อมอันเดียว
ฉันก็อยู่ได้ ไม่ต้องมีอย่างอื่นก็ได้ กินได้แล้ว
เอาล่ะไปดูที่กันที่นี่กันก่อนนะครับเขาบอกว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โดยร้านเนี่ยจะเขียนข้อความกำกับไว้เลยว่า อืม
สุดยอดไส้อั่วเชียงใหม่ไส้อั่วบ้านอิฐ จุดที่ตั้งของร้านนี้ก็คือริมถนนบายพาสเส้นทางแม่แตงปาย พื้นที่บ้านดงป่าลัน หมู่ สาม ตำบลขี้เหล็ก
อำเภอแม่แตงนะครับก็หากันได้แถวนั้นไม่น่าจะยากนะครับ
เจ้าของร้านวัยห้าสิบสามปีเล่าถึงความเป็นมาเป็นไปของไส้อัวบ้านอิดว่า
เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนครับเคยทำโรงงานอิฐมอนส่งขายไปทั่วเชียงใหม่แต่ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
เศรษฐกิจซบเศร้าครับทำให้ต้องถูกต้องก็ทำให้ต้องยกเลิกกิจการไป
กระทั่งพี่สาวนะครับได้สูตรไส้อัวมาแล้วก็มาสอนให้พี่เขาทำ ค่ะ
เรื่อยมาจนกลายเป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อนะครับ
นี่เขาเรียกว่าวิกฤตเป็นโอกาสจริงนะ ถูกต้องนะครับ
นอกจากนี้ไส้อัวบ้านอิดเนี่ยก็มีเอกลักษณ์อยู่ที่เตาย่างที่ทำจากอิดมอน

ไม้เบนจพันธุ์ด้วย ทำให้ ค่ะ

อีกด้วยนะครับ อืม ดิฉันอยากได้กลิ่นมาก ส่งไปต่างประเทศได้นะครับ ก็ต้อง

ฟีดสำหรับการผลิตไส้อั่ว

มีทีมฝ่ายผลิตก็คือทาง

ที่เอาไปต่างประเทศเพิ่นก็จะมาสร้าง

นะครับ พี่น้องก็สามารถเอา

ประเทศได้นะครับ สามารถเอาไปเข้าตู้
ฟีดไว้นะครับอยู่ได้นาน

เหมือนเดิมและที่สำคัญเราไส้อั่วเรา

ล้วนเลย โอ้ถ้าส่งมา

ตู้หรอกครับเข้าปากหมดครับเข้าป่าเข้า
หมดโอ้ดูสิน่ารับประทาน

นี้นะคุณโอ้ยท้องร้องจ้าจ๊อกแล้วเนี่ย โอ้ยเอาล่ะ

มีการประยุกต์ครับนำไส้อัวสูตรหมาล่า
มาใช้สมุนไพรไทย

นี่มันคือเป็นเครื่องเทศของจีนลักษณะคล้ายเป็นคล้ายพริกไทยอะค่ะคุณ

จะเป็นไส้อัวเห็ดเพาะหรือว่าเห็ดถอบ

กรุบกรับ เออเขาบอกว่า เอออยากลองอะ

เหนียวที่ห่อด้วยใบตอง เพราะว่า
จะได้ทั้งกลิ่นและรสชาติเป็นธรรมชาติ
แบบสุดๆไปเลย แหละครับ ตอนนี้ ใบตองจะห่อข้าวเหนียวแล้วค่ะคุณจะกินไป ทั้งหมดเลยนะดิฉันนี่แหละค่ะ ค่ะ จะห่อข้าวเหนียวแล้วค่ะใบตองใบใบตองรัชตะวันเนี่ยนะ เออ ครับ เอา ราคา

นะครับราคาขายจะแตกต่างไปตาม
สูตรนะครับที่มีทั้งหมดสิบสูตรโดย

กิโลกรัมละสามร้อยจนถึงสามร้อยห้าสิบบาท
นะครับแล้วก็พร้อมจะจัดส่งไปทั่วประเทศ
ศอีกด้วยนะครับร้านนี้ ค่ะ
ที่จะเดลิเวอรี่ส่งไปทุกที่ทั่วไทย
เลยครับ ไส้อั่วก็ของขึ้นชื่อเชียงใหม่แต่ว่า

คุณผู้ชมเองก็ส่งความ

ดิฉันด้วย ขอบคุณคุณผู้ชม

เลยนะคะ อร่อยติดปากอยู่เลย ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าคุณ
ชมเนี่ยงอนดิฉัน บอกว่าถ้าเกิดว่าดิฉัน งอนอะไร

มีท่าด้วยน้องใบตอง ทำยังไงอะ

มาแล้วเหรอโอ้โหใจเย็นนะ

เกลี้ยกล่อมให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดิฉันว่า

เลยจะได้ดูขลัง ผมว่าถ้า

เกี่ยวนะคุณคะดิฉันยังเป็นคนนะคะ

ตองถูกหวยรอบเดียวนี่เป็นเรื่องเป็นราว
ตายแล้วเครียดกันไป